คุณผู้ชมครับคือมันมีข่าวอีกแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตการสอบเข้าในสิบตำรวจ
จะเป็นสายอำนวยการของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คือก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีเคยมีข่าวมาครั้งหนึ่งของภูทรภาคเก้านะมีนาคม
ตอนนี้มีอีกแล้วนะฮะสอบไปเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน

ก็คือมีการส่งซิกกันเอาข้อส่งข้อสอบมาบอก

วิวัฒนาการมันก็มาหลายแบบหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาบอกใช้เครื่องมือที่เป็น

ขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นน่ะสิมันขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ฮะอย่างนี้ฮะเออโลกออนไลน์เขาแชร์กันเยอะเลยนะฮะ
กลงในการสอบเข้าในสิบตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ

หลังจากมีปัญหาเรื่องข้อสอบรั่วไหล
มีการแอบนำข้อสอบออกมาเผยแพร่
ให้กับผู้เข้าสอบผ่านทางระบบออนไลน์
มีคำถามมีคำตอบมาเฉลยให้ผู้เข้าสอบได้รับทราบ
แต่มีคนถ่ายคลิปแล้วบันทึกหน้าจอเอาไว้เป็นหลักฐาน
ยกตัวอย่างเช่น ข้อสอบข้อ
ในข้อสอบจริงเนี่ยเขาบอกว่าถามว่า
ชื่อจังหวัดใด นะชื่อจังหวัดข้อใดเนี่ยอ่านผิด
แล้วเขาก็มีคำเขียนกับคำอ่านมาให้
อายุทยาอ่านว่าอายุทยา
ราชบุรีอ่านว่าราชบุรี
ชัยนาฏอ่านชัยนาฏใช่ไหม
ใช่ค่ะชัยนาฏอ่านชัยนาฏถูกแล้วค่ะ
สุพรรณบุรีก็อ่านสุพรรณบุรี
อันนี้คือข้อสอบจริงขอโทษนะคะอันนี้คือข้อสอบที่ต้องต้องโกงกันเหรอคะว่าอ่านยังไง
เนี่ยอันนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ

นี่ต้องย้อนกลับไปหากระทรวงศึกษาธิการเลยนะว่า
โอ้โห ภาษาไทยเราเรียนอะไรยังไงกันขนาดไหนเนี่ยถึงต้องโกงกับคำตอบเท่านี้
คือแล้วแล้วคุณเข้าในสิบตำรวจเนี่ยคุณยังแบบเสียเงินเสียทองเพื่อจะให้ เพื่อจะให้สอบผ่านแล้วได้เป็นในสิบตำรวจเหรอ
คุณเป็นนายสิบตำรวจที่อ่านคำเหล่านี้เองไม่ได้เหรอคะ?
แล้วเข้าไปเนี่ยคุณจะไปหาทางเอาเงินคืนยังไงมันจะเอาแบบโอ้โหกัน ตั้งแต่ในสิบกันเลยเหรอ

มีข้อสอบอีกนะฮะที่ถูกแฉออกมานะครับว่ามันหลุดออกมานะในการเฉลยคำตอบกันนะครับ
อย่าง คล้ายกันก็อย่างคำถามแล้วมีคำตอบให้เสร็จเรียบร้อยนะคำถามส่วนใหญ่ก็ลักษณะข้อใดคือประโยคขอร้อง ประโยคในข้อใดใช้คำผิด
เห็นไหมจะมีคำตอบมาให้เลยนะครับ ซึ่งความจริงมันคือความรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย

แต่ในสิบรู้สึกก็จะใช้ระดับมปลายเหมือนกันมหกในการสอบเข้าในสิบ

นอกจากนี้นะครับยังมีรหัสคำตอบเป็นตารางตัวเลขนะครับ

ซึ่งจะมีตารางชุดคำตอบทั้งหมดสี่ชุด
คาดว่าน่าจะตรงกับจำนวนชุดข้อสอบที่ใช้สอบจริงซึ่งมีอยู่สี่ชุดเหมือนกัน
แต่คนที่ว่าเขาเสียเงินเสียทองแล้วจะเอาคำตอบเนี่ยเขาคงรู้กันว่าไอ้รหัสพวกนี้มันคือแบบไหนอะไรยังไง
มีคนแฉนะครับว่ากรณีที่เป็นการสอบของผู้หญิงนะฮะ
ถึงขั้นใช้ไข่สั่นเซ็กทอย ควบคุมโดยรีโมทอัตโนมัติ โดยให้ผู้เข้าสอบเนี่ย สอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศ

ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะอันนี้เขาก็แฉตามกันมานะ
อันนี้คือหมายถึงผู้หญิงเหรอคะ?
ผู้หญิงใครเข้าสอบที่เป็นผู้หญิงคือในสิบเนี่ยได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ของสายอำนวยการนะเขาจะมีอยู่ว่าเขาจะรับกี่คนกี่คน รับแบบไหนยังไง
เนี่ยคนที่เป็นผู้หญิงแล้วต้องการโกงสอบเนี่ยเขาจะให้ใช้ระบบนี้ คือก่อนหน้านี้ย้อนไปในสมัยที่ยังมีพวกแพ็คลิงก์อะไรพวกนั้นเขาจะใช้อันนั้นเป็นการสั่นสั่นว่าเออมีกี่ครั้งกี่ครั้งสั่นแล้วแบบนี้กด ไอให้กาข้อไหน
แต่วันนี้เขาใช้แบบนี้แล้ว ถามว่าทำไมต้องใช้เซ็กทอยไข่สั่นเพราะว่าการเข้าสอบโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนฮะเข้าสอบเป็นสายอำนวยการนายสิบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพอมันมีการทุจริตแล้วแล้วตรวจสอบแล้วเจอเยอะๆเนี่ย หลังๆเนี่ยเวลาเข้าสอบเนี่ย เขาแทบไม่ให้เอาอะไรติดตัวนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ป

เทคโนโลยีส่งถึงกันก็ได้แต่ว่าผมผมไม่ ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะจะถึงขั้นต้องลงทุนทำกันขนาดนี้นะ จริงคือสมมติสมมติว่านะคะ สมมุติว่าถ้ามันมีเครื่องมือที่ทำแบบนี้ได้จริงแบบกดทีเดียวส่งไปได้ทุกเครื่องจริง ๆแพงนะแพงนะบอกเลย มันต้องแพงมากเลยนะมันคือเทคโนโลยีแบบแพงเลยนะ อืม อะสมมติมีร้อยคน ที่เป็นลูกค้าเขาที่เป็นลูกค้าเขา ไม่รู้ว่าแพงไม่แพงอย่างไรอะแต่ว่าคนที่เขาโกงสอบอะที่เราไปคุยด้วยวันนี้เดี๋ยวท่านรอฟังอะเขาบอกว่าเขาจ่ายเงิน

ฉลยคำตอบข้อนั้นแล้วส่งข้อมูลกลับมาที่สมาร์ทวอชของผู้เข้าสอบ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเข้าใจได้อันเนี้ยเป็นไปได้ ยุคหลังมาสมาร์ทวอชนาฬิกาอะไรก็เอาเข้าไม่ได้ไง ใช่ไหมถึงขั้นที่ว่าแพ็คลิงก์อะไรพวกนั้นเหมือนยุค นั้นอะ มือถือเอาเข้าไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้เอาเข้าไม่ ได้อยู่แล้ว ถุงเท้ารองเท้านี่เดี๋ยวนี้ให้ อ่า ศูนย์ค่ะ เออ

สอบในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคห้าเมื่อยี่สิบพฤศจิกายน ข้อสอบหลุดมาจากผู้ดูแลจากนั้นทีมเฉลยก็เร่งทำข้อสอบแล้วจัดทำระบบส่งคำเฉลยกลับไปให้ผู้เข้าสอบที่อยู่ในเครือข่าย
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าไอ้เครือข่ายแต่ละเครือข่ายเนี่ยมันใช้วิธีไหนเทคโนโลยีไหนในการทำให้รับรู้กันได้ว่าจะกาข้อไหนในแต่ละข้อ
แต่ว่าที่เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย คนละล็อก กับภูธรภาคเก้าที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา
อันนั้นตั้งกรรมการสอบไปแล้ว ของภูธรภาคห้า ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยกำลังดำเนินการในการที่จะเอาผิดอยู่
เมื่อเราพบว่ามีการผิดเราก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้หมดนะครับ
ทั้งตอนนี้ภาคเก้าก็ดำเนินคดีไปแล้วนะครับจำนวนมากแล้วตอนนี้ถ้าเกิดคดีนี้พบว่ามีการความผิดเราก็จะดำเนินคดีแล้วก็จะเป็น เอามาเป็นแนวทางในอนาคตจะไม่ให้มีการทุจริตได้ง่ายขึ้นอีกแล้วนะครับ
เราจะถือว่าเขาจะมารูปแบบไหนเราก็ต้องเตรียมการรับมือเพราะว่าเกิดที่ภาคเก้าแล้วก็ยัง มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
อันนี้ก็แสดงว่ามันจะมีช่องโหว่เราต้องรีบแก้ไขให้ได้เร็วๆนะครับ
ก็คือทางพบตรยอมรับว่ามันมีขบวนการโกงข้อสอบในสิบตำรวจจริง

ตอนนี้ยังไม่กล้าอ่านที่เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์

เดี๋ยวลองอ่านตอนพักเบรกโฆษณากันแล้วกัน

ทุกผู้ชมครับทางเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ท่านยอมรับว่าการโกงข้อสอบเป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว
มีคนยอมจ่ายเงินหลักแสนนะฮะ
เพื่อแลกกับคำตอบ โดยไม่ได้การันตีเลยว่าจะสอบติดหรือเปล่านะครับ
อีกวิธีคือการเรียกเงินหลักล้าน
ซึ่งจะสอบติดแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องลุ้น

แต่การจะสาวถึงตัวการใหญ่เนี่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องยาก
คนในวงการเนี่ยเขารู้กันว่ามันมีอยู่จริงแต่จับยาก
เกินกว่าคำว่าเน่าแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นโรคร้ายและจะเป็นโรคติดต่อด้วย

คนอื่นก็จะทำทุจริตองค์กรอื่นก็ทุจริต
ตั้งแต่เรื่องเอาง่ายเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
เรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มาพูดกันขนาดนี้
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้
แม้ทั้งอดีตผู้ช่วยผบตรคนหนึ่งก็ยังออกมาพูด

มันเป็นเรื่องที่ถ้าจะถามหาหลักฐานมันก็ไม่มีหรอก
แต่ว่ามันมีสิ่งมันมีการกระทำที่เกิดขึ้น
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอสมัครสอบในพื้นที่ตำรวจภูทรภาค๕

เธอเปิดเผยกับเราว่ามีจริงนะฮะ
มีคนชวนเธอนะครับในการได้เฉลยคำตอบเนี่ย
ด้วยเงินสี่แสนสองหมื่นบาท
กับคำตอบของข้อสอบ

มีคนชักจวนชักชักชวนหนูให้แบบว่าจ่ายสี่แสนสอง

เพื่อแบบว่าจะได้สอบติด
ค่ะแบบเขาบอกว่าเขาจะช่วยอย่างนี้ค่ะ
แต่ตัวหนูไม่ได้ร่วม

สมัครแบบคนทั่วไปแบบปกติ

อาจจะเธอไม่ได้เสียแต่พวกเพื่อนเธอเสีย
แล้วบางคนแบบเสียเงินไปแล้วสอบติด
แต่คนที่ไม่ได้เสียเงินแล้วใช้อะไรแล้วถึงสอบติด

เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติตอบงองูหลายข้อมันต้องมีพิรุธบ้างแหละ
ใครบ้างไม่สะดุ้งอันนี้เขาบอกมาแบบนั้นนะคะ